คุณผู้ชมคะมาดูเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นแบรนด์จากยุโรป
เขามาบุกตลาดเครื่องใช้ไฟฟ้าของไทยนะคะ
เข้ามาเปิดตัวตู้เย็นนวัตกรรมใหม่
อยากให้คุณผู้ชมได้ไปติดตามกันจากรายงานค่ะ
ที่ช่วยเก็บรักษาความชื้นในอาหารได้มากถึงร้อยละเก้าสิบห้าค่ะ
ด้วยพัดลมสองตัวระหว่างช่องแช่เย็นและช่องแช่แข็ง
ช่วยให้อาหารในแต่ละช่องถูกเก็บรักษาในสภาพที่ดีที่สุด
ระบบทำความเย็นที่ช่วยเก็บรักษาผักและผลไม้
ให้สดได้นานสูงสุด สามสิบ วันค่ะ
การที่เราเข้าเมืองไทยเรื่องการการลงทุนที่ระยะยาว
ดังนั้นนอกจากการที่การลงทุนแล้วให้สินค้าธุรกิจตั้งหลักได้ในเมืองไทยแล้ว

เนี่ยสิ่งที่สำคัญคือเราต้องสร้างคุณภาพที่ดี

สินค้าของเราทั้งคอมเพรสเซอร์เองของมอเตอร์เอง

เพิ่งเข้ามาบุกตลาดเครื่องใช้ไฟฟ้าในไทย

คู่หูหลักในทุกวันของคุณ